นักสู้ชีวิตในรายการของเรานะคะก็แตกต่างกันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่สังเกตไหมคะว่าแต่ละคนที่มา
ล้วนเป็นนักสู้ที่กำลังใจไม่เคยตกเลยค่ะคุณผู้ชม
และที่จะมาต่อไปนี้คุณป่าคะ
น้องก็เป็นนักสู้ที่เรียกว่าสู้แบบถวายหัว
ถวายชีวิตถวายใจเพื่อครอบครัวของเขาค่ะ
ไปพบกับเธอเลยนะครับน้องออมนักเรียนมปลาย
ถวายชีวิตเพื่อครอบครัวครับ ชมภาพชีวิตของเธอก่อนค่ะ
ชื่อวาสนานามสกุลแสงวัฒนาค่ะ

อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ บ้านหนูอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครอบครัวของหนูทำอาชีพขายขนมจีน
แตกตามงานวัดแล้วก็ตลาดนัดทั่วไปค่ะ
เดือนหนึ่งก็จะมีงานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน

เพราะว่าเราจะต้องแบ่งเงินที่เราขายได้ไปลงทุนของอีกวันหนึ่ง
หนูขายมา ตั้งแต่ห้าหกขวบค่ะ
คือช่วยแม่ขายหน้าร้านมาตั้งแต่หกขวบตั้งแต่จำความได้เลย

ช่วยพี่ๆช่วยแม่ขายของ
กว่าจะกลับจากวัดก็ประมาณตีหนึ่งตีสอง

ผมก็รู้สึกสงสารลูก
ลูกคนนี้ดีมากแล้วโชคดีที่ได้เขามา

บางทีหลับข้างถังน้ำแข็งอะไรอย่างนี้
ที่เราแช่ของกลัวผักจะเสีย
คนในครอบครัวหนูก็ร่างกายไม่ค่อยดีด้วย

อาการก็จะเขาจะเวลากินข้าวเนี่ย
เขาก็จะเจ็บเจ็บที่ท้อง

รักษายังไงก็ไม่หายเขาก็เลยไม่รักษา
เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายในการรักษาค่ะ บางทีให้ตังค์ไปสองพัน เอาไปหาไปหาก็จ่ายยามาพัน
ก็เลยตัดสินใจปล่อยไปตามยถากรรมดีกว่า

เขาทำงานมาเยอะเขาจะปวดมือค่ะยิ่งตอนกลางคืนเขาก็จะปวดหนักเลย
เหมือนพ่อเพราะว่าเงินในครอบครัวมันต้องใช้จ่ายค่ะแม่เขาไม่อยากรบกวน

เขาก็ทำเขาก็สู้ทุกอย่างนะ

ขอบคุณนะก็ถามว่าขอบคุณหนูทำไม

หนูขาเขาบวมอะค่ะ

มันออกอาการโรคเท้าช้าง
อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ

หนูว่ามันน่าจะเกิดจากเขายืนเยอะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยไปรักษาค่ะ

ลุกก็ลำบากนั่งก็ลำบาก

ทุกวันนี้บางบางครั้งในบ้าน

เพราะว่าที่บ้านก็ลำบากอยู่แล้ว

พี่สาวคนเล็กค่ะคนที่สอง

อาการเขามันเหมือนกับคนแบบทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
จะเหนื่อยแล้วก็ที่ขี้ตกใจ

ก็ทุกวันนี้ก็ยังรักษาอยู่ค่ะ

ครอบครัวหนูมีแต่คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ
เป็นโรคนู่นโรคนี้บ้าง

เพื่อที่จะได้อยู่ดูแลคนในครอบครัวให้ได้
และนั่นคือ

ไม่รู้ว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้
แต่ว่าเลือกที่จะทำแล้วก็เลือกที่จะเป็นได้
ก็มาพบกับเธอเลยนะครับน้องออ

นี่ก็คือโฉมหน้าตัวจริง

ดูในภาพชีวิตนะเหมือนตัวใหญ่นะ
มาเจอตัวจริงตัวเล็กนิดเดียวเอง ขอบคุณ
ชั้นไหนครับ อีกปีเดียวก็จะเข้ามหาลัยแล้ว อยู่มห้าขึ้นมหกค่ะ

มากับพ่อ แล้วก็พี่สาว คุณพ่อคุณแม่

ในครอบครัวใครแข็งแรงสุดด้านสุขภาพ
มีหนูไม่ค่อยเป็นอะไรแล้วก็พี่เขยค่ะ
ทั้งหมดกี่คนนะคะครอบครัวมีกี่คนเก้าคนค่ะเก้าคน

แล้วเรารู้สึกยังไงเราอยู่ในบ้านที่พี่น้องเราพ่อแม่เป็นคนป่วยหมดเลย

รู้สึกสงสารเขามากกว่าค่ะ
สงสารที่เขาแบบเจ็บปวดแล้วก็อยากที่จะหาเงินมาทำให้เขาหายจากอาการเจ็บปวดเหล่านี้ค่ะ
ออมบอกออมแข็งแรงที่สุดเลยในบ้าน
จริงแล้วออมแข็งแรงอย่างที่บอกไหม
หรือว่าออมก็แอบมีความไม่สบายอยู่ในร่างกายหรือเปล่า
มีบ้างค่ะแบบว่าปวดตัวปวดหลังบ้างแต่มันไม่ใช่ปัญหาที่ มันไม่หนักหนาสำหรับหนูอะค่ะ
พ่อแม่พี่เขาเป็นมากกว่าหนู
ทุกวันนี้ภารกิจเรายังไงบ้าง
ตื่นเช้าก่อนไปโรงเรียนทำอะไร?
ก่อนไปโรงเรียนก็ช่วยพี่ขูดมะพร้าวค่ะ

ไปโรงเรียนกลับมาปุ๊บ
แล้วก็มาช่วยพี่ขายของที่ตลาด

วันหนึ่งออมนอนบนที่นอนในบ้านเนี่ยกี่ชั่วโมง
ประมาณห้าหกชั่วโมงอะค่ะ

เพราะว่าหนูขายของงานวัดมาตั้งแต่ห้าหกขวบเลย
เราเคยคิดเบื่อบ้างไหม?

เคยเห็นเพื่อนเขาสนุกสนานในช่วงวัยรุ่นเนี่ย

หนูรู้สึกว่าเนี่ย
ที่ไปขายของกันถือว่าเป็นการไปเที่ยวของหนู

แล้วพี่คนอื่นเรียนจบกันหมดแล้วหรือยังไงครับ
ไม่ไม่จบค่ะก็ออกมาค้าขาย
เหนื่อยจนหลับฟุบตามข้างหม้อน้ำยา

สงสาร ทำอะไรได้ที่แบบเขาแบบช่วยแม่ได้ตังค์อะไรอย่างนี้เขาทำ
ทำทุกอย่าง บางทีถามว่าไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไปแม่ หนูมาออกขายงานวัดหนูก็สบายใจมีความสุขว่า
ไม่ไม่ยอมอยู่เฉย พอกลับจากโรงเรียนปุ๊บ
จัดแจงเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนทันก็ทันเสื้อผ้าเปลี่ยนไม่ทันก็ไปแต่ชุดนักเรียน
บางทีก็ถามว่าไหวไหมลูกไหวไหมไหวแม่ไหวแม่
เขาจะไหวอย่างเดียวไม่มีคำว่าไม่ไหว

เป็นไงครับน้องคนนี้พี่ตาน
น้องขยันค่ะ ขยันมาก
หนูก็อยากให้น้องเรียนเยอะเพราะว่าตัวเองเรียนน้อย
แต่ก็ให้น้องดูชีวิตตัวเองว่า ลำบากนะแบบนี้

บางทีมองเห็นน้องที่หลับก็แอบร้องไห้
ก็ถือว่าพาน้องมาลำบาก

ทำทุกอย่างบางทีเขาก็บอกว่ามีอะไรให้หนูช่วยไหม

อยากหาเงิน พอได้เงินมาบางทีก็เอาไปจ่ายค่ายานะพี่ แม่พ่อพี่
ให้ทุกอย่างตัวเองไม่มีเงินติด
เก็บเขาเก็บเงินของเขาเขาก็มาให้หนูไปหาหมอ
ตอนที่คุณพ่อบอกกับออมว่าคุณพ่อไม่อยากรักษาแล้ว
คือปล่อยปล่อยให้เสียชีวิต
ตอนนั้นออมรู้สึกไงกับสิ่งที่พ่อเขาไม่อยากรักษาแล้ว

รู้สึกว่าหนูจะพยายามหาเงินมาให้พ่อรักษาให้ได้ค่ะ
หนูอยากให้เขาอยู่ด้วยนานค่ะ
ไม่อยากให้เขาคิดว่าตัวเองเป็นภาระที่ทำให้หนูแบบลำบากอะไรอย่างนี้
เพราะมันเป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้ว
เป็นหน้าที่ของลูกนะครับ ที่ จะต้องเลี้ยงดูบุพการี
ออมยอมเสียสละชีวิตวัยรุ่นของตัวเอง
ซึ่งมีเพียงครั้งเดียวนะที่จะได้ออกไปสนุกสนานโลดแล่นกับโลกใบนี้
มาดูแลครอบครัวโดยความเต็มใจ
ถือว่าเป็นเด็กที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากนะครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับดูแลครอบครัวพี่น้องเราก่อน

แต่ก็อย่าอย่างเดียวที่ห้ามทิ้งเลยคือเรื่องการเรียนการเรียนสำคัญการเรียน
ยังไงก็แล้วแต่ต้องเรียนให้จบนะครับ
จะจบได้ครอบครัวจะดีขึ้น
ตอนนี้ออมมีโอกาสนะออมมาในรายการร้องได้ให้ร้านของเรา
เรามีเงินให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนเนี่ย
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตสูงสุดนะครับหนึ่งล้านบาท
ถ้าทำได้ร้องให้ถูกสิบเพลง
ออมล่ะครับต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

หมื่นบาทค่ะ
หมื่นบาท

ออมจะเอาเงินแปดหมื่นไปทำอะไรบ้าง
พาพ่อแล้วก็พี่ไปหาหมอค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ตั้งเป้าไว้เลย

แต่ว่าวันนี้พี่เป๊กยังไม่ให้ออมร้องหรอก
อยากให้ออมพักเพื่อไปฝึกฝน
ไปท่องเนื้อร้อง

ร้องได้เยอะได้ตังค์ไปช่วยครอบครัวให้ได้มาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องหยุดกันก่อน

เราหมดพอดีนะครับเปิดตัวน้องออมไปแล้วนะครับ
ก็มาติดตามพร้อมเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิต
เด็กน้อยคนนี้นะครับน้องออมอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
สู้เพื่อครอบครัวกันในครั้งหน้านะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
อย่าลืมนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
นาฬิกายี่สิบนาทีเรามีนัดกัน

ดูจาก การแต่งตัวน้องออมไม่มีเครื่องประดับเลย

หนูอยากจะเอาเงินไปช่วยครอบครัวมากกว่า

ระหว่างตัวเองกับอนาคตของลูก
ในใจของคนเป็นพ่อคือ

จะสักกี่ปี ให้รอรอพี่ก็รอได้
ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง